แต่ว่าในช่วงครึ่งหลังก็เหมือนกับเกมแรกที่ชนะตีมอร์นะครับ
คือปล่อยให้คู่แข่งได้ครองบอลแล้วก็เสียประตู
แต่ว่าสกอร์นั้นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เรานั้นอยากจะได้
กับการที่ได้เพียงแค่สองต่อหนึ่งเท่านั้นนะครับ

คือต้องยอมรับว่าน้องในรุ่นสิบเก้าปีทุกชาติเนี่ย

แต่การครองบอลเด็กชุดนี้ทำได้ดีนะครับ

แล้วก็จังหวะนี้นำมาซึ่งจุดโทษครับ

ไปโดนผู้เล่นของลาวร่วมในกรอบเขตโทษ

หนึ่งศูนย์
เด็กจากบุรีรัมยูไนเต็ดนะครับ

จากนั้นครับนาทียี่สิบหกถ่ายได้ฟรีคลิกนะครับ

สำหรับสองประตูแรกของทีมไทยนะครับ
มีตัวไปรอที่เสาแรกแล้วก็ได้ซ้ำครับ

แล้วก็ลูกนี้ทางลาวก็มีโชคเหมือนกัน

ผู้เล่นของลาวนะครับก็คือพุทธศิษย์พรหมชัยครับ

ต่อสองครับมาได้ประตูในช่วงท้ายเกมแล้วครับ

ชนะสองเกมติดต่อกันนะครับมีหกคะแนนเท่ากับมาเลเซีย
แต่ว่าอยู่ที่สองเพราะว่าประตูได้เสียนั้นเป็นรองครับ
เกมต่อไปลุ้นเชียร์ทีมไทยกันต่อนะครับแปดกันยายน
ก็คือวันศุกร์นะครับพรุ่งนี้เจอกับกัมพูชา
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒จะเริ่มเข้าสัญญาณเวลาสิบห้านาฬิกานะครับ

บ่ายสามกับหกโมงเย็นสำหรับการถ่ายแล้วสดนะครับ
พรุ่งนี้นี่บ่ายสาม บ่ายสามนะครับเปิดหน้าจอรอดูกันหน่อยครับ
ล่าสุดสองทีมเดินทางถึงไทยแล้ว
เดินทางถึงสามสิบสี่ชั่วโมงนะครับก็จะเตะในวันเสาร์นี้
มีเวลาพักน้อยสักนิดนึงแต่แน่นอนครับนักเตะหลายคนนะครับ
ก็บอกนะครับว่าเห็นฟอร์มของไทยมาบ้างแล้วก็เป็นทีมที่พัฒนาการที่รวดเร็ว
แต่ว่ามั่นใจว่าอาเจนจะสร้างผลงานในรายการนี้ได้ดีครับ
เคยเป็นแชมป์เก่ามาหนึ่งสมัยส่วนไทยเนี่ย
จัดรายการนี้มาเจ็ดครั้งนี้ยังไม่เคยเป็นแชมป์เลยนะครับ
เพราะเจอทีมแข็งทุกครั้งเลย
ก็ไปฟุตซอลโลกรอบสุดท้ายมาเหมือนกัน
แล้วก็มีนักเตะสายเลือดใหม่ที่มาแข่งขันในครั้งนี้
อายุเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ปีนะครับ
ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
กันยายนนะครับก็คือเสาร์อาทิตย์เตะไม่พักเลยนะครับ
แล้วก็วันอังคารนะครับวันอังคารที่สิบสองกันยายน

ถือว่าดูแล้วจะได้ลุ้นเชียร์ทีมไทยด้วย
ในวันที่ถ้าเราเจอทีมนี้
ดูฟอร์มเขา ดูฟอร์มเขาให้ด้วยว่าเป็นยังไงนะครับ